หนึ่งในนั้นที่ดิฉันเห็นแล้วแบบดิฉันเกลียดอีกแล้วนะคะ

พี่แจ๊คควรจะทำใจได้แล้วนะสำหรับคู่นี้

นี่เขาไปสวีทหวานกันที่ทะเลภูเก็ตค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ใครที่อยากจะรอลุ้นกันนะคะว่าจะมีภาพหวานหรือเปล่า
คู่นี้บอกเลยว่าไม่มีมีแต่ภาพแบบเราอกเราใจ
คือเป็นมุ้งมิ้งแบบถ่ายรูปให้กันแต่ก็รู้
เป็นรูปที่พี่หมากถ่ายแล้วดูท่าทางโพสต์คือแววตา
คือไม่ต้องเซ็กซี่แววตาเอื้อหาอาทร
โอ้นี่เขาขี่กันขึ้นฟ้าเลยเหรอคะคุณ ไม่ใช่ค่ะ

คุณผู้ชมลักษณะของบอลลูน จะเรียกไม่ถูก

ดิฉันเสียงแตกแล้วนะคะ
มากจริง มีพี่แจ๊คที่บอกว่าเร้าใจ
ไม่ได้แบบว่าว่าวิวอะไรแต่ดูแล้วมันค่อนข้างหวาดเสียว
เป็นกิจกรรมทางน้ำอะไรหลายอย่างนะ
คุณเอาไปดูคลิปกันอีกทีหนึ่ง อ่านะคะมีคลิปภาพให้ดูด้วยค่ะ

นี่เป็นไหนไม่ได้นะ

เธอไม่ได้ไปขึ้นสวรรค์วิมารค่ะ
มากปรินขายของเหรอคะขายโอ้ยตายคุณผู้ชม

มาให้ขวัญใจแม่ยกแม่ยายเก้งกวางบางชะนี
จากคู่นี้มีคู่ไหนให้ขยี้หัวใจไหมคะ

นางหนีร้อนไปพึ่งเย็นนะคะ

ไม่อันนี้เพิ่งเย็นแบบฮีโมงหิมะ
ซึ่งจริงแล้วอเล็กธิรเดชก็ไปกับครอบครัวของเขา
ไม่มีภาพคู่นะคุณผู้ชม แต่ อนุมานได้ว่าก็ไปด้วยกันแหละ แล้วดูดิใครถ่าย น่า จะเป็นน้องอเล็กนะคะ น้องชาย อเล็กไม่ใช่ เต้ย แต่ว่าเต้ยก็ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ เอาจริงๆมันคือ มันที่ เดียวกันถูกไหม เออก็ผัดๆกันถ่ายแหละเนาะ ค่ะ

คงมีเรื่องให้พี่นักข่าวได้เมาส์มอยกันแน่นอนค่ะ
นี่ขนาดไม่ได้มีรูปคู่ยังเมาส์มอยเขาขนาดนี้
ถ้ามีรูปคู่ออกมาก็ไม่เหลือแล้ว